คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการเมืองและความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมรวมพลคนอยากเลือกตั้งกันบ้าง
เขามีการออกรถแมพมาเหมือนกันว่าเขาจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ
ออกแถลงข่าวถึงการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งในปีนี้
โดยนายรังสิมันโรมบอกว่า สี่ ปีที่ผ่านมาพิสูจน์ชัดแล้วนะฮะว่าการชุมนุมของประชาชนเป็นหนทางเดียว ที่จะให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว
ดังนั้นเตรียมจัดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมแสดงพลังกันแล้วนะ
บอกว่าเริ่มจากวันนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
จากนั้นจะมีการจัดกิจกรรมทุกวันเสาร์
อย่างสันติ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเดือนเมษายนที่จะพักสักหน่อยหนึ่ง
แล้วก็กิจกรรมต่อเดือนพฤษภาคมที่จะครบ สี่ ปีการยึดอำนาจคอสช.
และกิจกรรมต่างตามมามากมายนะครับ
ฟังเสียงของนายรังสิมันโรมหน่อยฮะ
คืออย่าเอาคนรุ่นใหม่คนอายุอย่างผมเนี่ยครับ
แทบจะไม่เข้าใจปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนเลย
โอเค ผมอาจจะเข้าใจปัญหาในแง่จากตำรา
แต่ในเชิงความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเป็นคนละเรื่องนะครับ

วันนี้ผมสู้เพื่ออนาคตของผม
และอนาคตของผมยืนอยู่เคียงข้างประชาชน
ทางกลุ่มก็บอกว่าก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยถึงเดือนพฤษภาคม
แล้วก็กิจกรรมชุมนุมใหญ่ปักหลักค้างคืน
ต่อเนื่อง สี่ วันจะจัด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ
ด้านของนางสาวณฐามหัฒนาหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ระบุว่าทราบข่าวว่าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเตรียมออกหมาย
แก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเจ็ดคน
กรณีการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
หลังจากทีมกฎหมายคอสชแจ้งความดำเนินคดีฐานกระทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ประมวลกฎหมายอาญา
แล้วก็ความผิดฐานขัดคำสั่งหัวหน้าคอสช.
กรณีการชุมนุมทางการเมืองเกินกว่า ห้า คนขึ้นไป
ซึ่งส่วนตัวได้เข้าพบพนักงานสอบสวนล่วงหน้าแล้ว
เนื่องจากติดภารกิจในสัปดาห์ถัดไปนะครับ
ขณะที่พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการแชร์ภาพเหตุการณ์ปะทะระหว่างตำรวจและผู้ชุมนุมในโลกโซเชียลนั้น
แต่เป็นคลิปเก่าที่ตำรวจสลายการชุมนุมของกลุ่มกปปสบริเวณสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คาดว่ามีผู้ไม่หวังดีพยายามสร้างกระแสจุดชนวนความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วงเพราะเห็นได้ชัดว่ามีผู้จงใจบิดเบือนข้อเท็จจริง
เขาเดินถึงที่ขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยนะฮะ